หยิบจับของใกล้ตัวแล้วมาจำนำที่เวทีนี้
ราคาดีๆ ไม่มีดอกเบี้ย

คนเรานะ ไปออกรายการหนึ่งผมสีหนึ่ง
ไปออกอีกรายการหนึ่งผมอีกสีหนึ่ง

ดีใจเสียใจทุกอย่างทำเป็นลิเกเฮ้ย

มันแปลกๆตั้งแต่อีทำสีผมแล้ว

เวลามันเล่นมันนานมากเลยกว่าจะจบเรื่องนึง
ใช่ พอเสร็จแล้วมันอยากปลดปล่อยบ้าง
ก็เลยเอาซะเลยเอาทุกสีเลย
บางทีเป็นนกแก้วมาคออยู่บนหัว

ผู้รับจำนำของเราวันนี้ค่ะ

ชีวิตไม่เหมือนใครแต่หัวใจนั้นเพื่อลูกค่ะ ชีวิต

ใคร แต่หัวใจนั้นเพื่อลูก แต่เอ ใครๆมักจะคิดว่าผมเป็นคนบ้า

แต่งรถประหลาดแท้เลยตาอุทัย
นี่แกไม่อายเขามากหรือไงนะเนี่ย

แกไม่กลัวเขาหาว่าแกบ้าหรือไงเนี่ย

ไอ้หนู พ่อไปทำงานก่อนนะลูก

จริงสิ พี่ลืมไปเลย

ไม่ต้องรีบไปไม่ได้หรอจ๊ะ
ก่อนไปทำงานอะเดี๋ยวฉันจัดให้ไหม
จะได้กระชุ่มกระชวย

เดี๋ยวไปสายเถ้าแก่เขาว่าเอานะ

พอแล้วเตาไทยเย็นแล้ว
โอ้ งานดีแท้ว่ะแกเนี่ย อะ

โอ้ ขอบคุณมากครับเถ้าแก่ครับ

ซื้อกับข้าวมาให้ด้วย

นี่ สวยไหมฉันซื้อชุดมาใหม่
โอ้

เสื้อผ้าเต็มตู้ไปหมดเลย

นี่ผัวหรือพ่อเนี่ยขี้บ่นจริงๆ
อุ๊ย

ตะเอ

น้ำพี่กลับมาแล้ว

ไมอะ
เออ
จ๊ะเอ๋
พ่อขอโทษนะลูก พ่อจะไม่ร้องไห้แล้ว พ่อจะเข้มแข็งนะลูกนะ
ไปไอ้หนู ไปทำงานกันไปทำงานพ่อไปลูกไปอื้อไปเร็วลูกไปเลย

รอพ่ออยู่ในรถก่อนนะลูก เดี๋ยวพ่อไปทำงานก่อนนะ
เป็นไรลูก ร้อนเหรอ?

พ่อนึกออกแล้วว่าจะทำไงหายร้อน
เป็นไงลูก ปลูกต้นไม้ไว้หลังรถเนี่ย

เออ
ไม่ว่าใครจะมองว่าผมเป็นยังไง
ผมก็คือพ่อที่ดิ้นรนทุกอย่างเพื่อลูก
เพราะลูกคือที่สุดในดวงใจของผม

ให้ทีมงานโทรหาคุณลุงอุทัยให้เราหน่อยนะคะว่า

ตอนนี้นะครับผมอยู่กับลุงอุทัย
อยู่ที่ปากช่องโคราชนะครับ
ลุงครับทักทายคุณผู้ชมกับพี่เอพี่เบนซ์หน่อยครับ

คุณเม้นครับผมและท่านผู้ชมครับผม

เรื่องราวของลุงผมดูในละครแล้ว
น่าติดตามมากเลยโดยเฉพาะของรถของลุง
ลุงปลูกต้นไม้บนรถจริงๆเหรอ โห ลุง อันนี้ต้นอะไรครับเนี่ย อันนี้ว่านหางจระเข้ครับผม อ๋อว่านหางจระเข้ครับ อันนี้เหรอครับ อันนี้ต้นแก้วมังกรครับ
ผม อันนี้กระบอง อันนี้ครับผม
เพชรครับผม นั่น พาไปดูที่อื่นดีหน่อยดีกว่าเนาะ กระบองเพชรโอ้โห

รถลุงอุทัยนอกจากปลูกต้นไม้ไว้เต็มแล้ว

แห้งชามน้ำชามดีกว่าตามควาย
แห้งชามน้ำชามดีกว่าตามควาย
คือหมายความว่าชีวิตมีขึ้นมีลงครับผม
คำว่าตามควายคือเราไม่สามารถจะตามได้

ถ้ำเสือถ้ำมังกรคืออะไรครับ
เราอยากได้ลูกเสือเราต้องเข้าถ้ำครับผม
ถ้าเราไม่อยากได้ลูกเสือเราไม่ต้องเข้าครับผม
เออไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะเนี่ย
โอ้ไปที่อื่นกันดีกว่า มีครับเดี๋ยวไปดูมุมอื่นกันต่อเลยครับ

ลุงครับได้ข่าวมาว่าเวลาที่ลุงจะต้องไปทำงานเนี่ย
ลุงต้องเอารถคันนี้มาจอดไว้ใต้ต้นไม้ต้นนี้เลยนะ

แล้วลูกชายของลุงนะครับ น้องเขาจะเป็นเด็กออทิสติกนะครับ
ลุงก็ต้องให้น้องเขามานั่งรอลุงอยู่ในรถใช่ไหมครับ

ผมมีจักรยานรับอยู่ในรถคันครับผม
โอ้ มีจักรยานจริงๆด้วยครับ

เฮ้ยลุงจักรยานนี่ลุง
อันนี้จักรยานญี่ปุ่นนะครับเหล็กแท้เลยนะครับ
เอาไว้ทำไมลุงจะขี่ไปไหนลุงใช้ขี่ไปไหน
จะเอาไว้ขี่ไปสตูดิโอครับผม
มานี่เลย
ก็จะขี่ไปสตูดิโอนะครับเอาละครับ
รถลุงอุทัยนะครับ มีทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์
มีทั้งต้นไม้และก็มีจักรยานตัวนี้เลยครับ

ผมไปรถบขส ไม่ต้องมาจ้ะ ลุง

ลุงดูเขาแต่งเนื้อแต่งตัวมาวันนี้นะ

คุณเอ อันนี้คุณเบนครับ โอ้ย

ไทยรัฐทีวีสามสิบสองครับผม

ขอเชิญสวัสดีนะคะ คุณสิงห์เสน่ห์
ค่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า

เรื่องรถ ครับ ปลูกต้นไม้ไว้เต็มหลังคารถเลย
แล้วทำไมเวลาที่เราขับไปแล้วไม่กลัวมันจะล่วงจะหล่นหรือไงลุง

มีวิธีการมัดใช้ลวดมัด
แล้วก็ต้นที่ชอบเชือกเราก็ใช้เชือกมัด
เราต้องดูว่าเขาชอบอะไรครับผม
ก็เลยผมก็เลยสร้างสรรค์เพื่อความร่มเย็นของลูกชายคนเดียว

ค่ะแต่นอกจากมีต้นไม้แล้วมีพระด้วยนะ

อารัธนาอัญเชิญนิมนต์ท่านมายังไงล่ะฮะมีอะไรบ้าง
ผมรับขนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศาลทั่วๆไป

หมายความว่าคนป่วยเนี่ยเขาใกล้เสียเนี่ย

หรือเราเห็นเหตุการณ์แล้วแต่เราก็ช่วยเขาเอาไปโรงพยาบาล

ไอ้เบสนี่ถ้าฉันเป็นลิเกนี่นะ

เขาก็คงเขียนเรื่องฉันไว้ตาข้างรถเขาอีก ใช่ใช่
รับส่งลิเก ใช่

คุณลุงคิดว่าเพื่อนคุณลุงเป็นคนแบบไหนคะ?
ชีวิตเขาน่าสงสารจ้ะ อ๋อ

แต่สำหรับเพื่อนสุดยอด
น่ารักจังเลย น่ารักจังเลย

แต่ว่าเพียงแต่ว่าผมจะขับสิบกิโลแล้วจอดครั้งหนึ่ง

เพื่อให้เครื่องเขาเย็นกับผมก็ไปต่อไม่ได้

จากบ้านไปจอดตรงใต้รถ

นะคะที่ เอาลูกไปจอดอะไกลไหมไกลไหม

รับจ้างทั่วไปครับผมเพื่อได้เงินมาเลี้ยงลูกครับ ค่ะ

ในละครที่เราเห็นน่ะดูแบบแฟนเด็กมาก ค่ะ
แฟนเด็กมากนี่คืออายุเท่าไหร่คะห่างกันเยอะไหม

ผมมาขับมอเตอร์ไซค์จ้าง อายุ ค่ะ

ผมก็เลยทิ้งเขาก็อยู่กันประมาณ

เขาก็ทิ้งผมไป
เพราะสาเหตุจากที่ทิ้งเพราะผมรู้ว่า
ผมอาจจะทำการบ้านไม่ดี สามสี่ เดือนทำครั้งหนึ่ง

สาม ตีสี่การบ้านเลยไม่ได้ทำครับผม

ยอิจฉาจะมีเมียเด็ก
โอ้ยอิจฉา เนาะ เออทำ ท

คือจะนอนรับฝันดีนะเด็กคือจะ
นอนรับฝันดีนะเด็ก ตา นี่ นอนหลับ ฝันดี เลย
เราก็เลยให้กำลังใจพวกพวกกันบอกว่า
อยู่เพื่อลูกดีกว่าตัดใจไปซะ

เนาะ สู้ครับสู้ น่ารักดีชอบนะ
กี่ปีแล้วคะตั้งแต่ตอนนั้น?

คือเขาตายตอนประมาณเกือบแปดเก้าเดือน

ตายแล้ว โอ้เหมือนขาดออกซิเจน ครับ
ใช่ครับผมครับผม นั่นหมายความว่าน้องเกิดออกมาน้องสมบูรณ์เหรอครับสมบูรณ์ สมบูรณ์ครับผม
แล้วเราก็มีจักรยาน
แล้วผมก็ขี่จักรยานกลับไปดูลูกสองชั่วโมงมาดูครั้งหนึ่งครับผม
เขาบอกว่าอุทัยไม่ต้องไปแล้วล่ะ
มันไม่ใช่แค่ปีสองปีนะพี่เอ มัน ใช่ใช่ใช่ เขาดูแลมานาน ตลอดเลยครับ
ผมดูแลมาเป็นสิบปีแล้วครับก็ก็ต้องสู้ เนี่ยดูสิ
ผมก็อยู่กับลูกแต่ต้องสู้ครับผมครับอยู่แต่เราเน้นเลี้ยงลูกครับผมเพราะว่าเลี้ยงจนกว่า
จะไปข้างกับผม แต่ผมคิดว่าผมไปก่อน ค่ะ
ลูกไม่ไปหรอก ผมยังชื่นใจแล้วขอบคุณเสออดอีกแรงหนึ่งด้วยนะ
วันนี้ถ้าเกิดว่าลุงมาเนี่ยลุงตั้งใจว่าจะเอาเงินไปทำอะไร
เอาไว้ไปรับซื้อของเก่าขายกับลูก
คุณลุงต้องใช้เงินลงทุนประมาณเท่าไหร่คะ

แล้วของที่ลุงอุทัยเอามาจำนำกับทางรายการในวันนี้คือ

จักรยานคู่ชีพที่อยู่ท้ายรถของลุงอุทัยเองครับ
สภาพดูแล้วใช้คุ้มเหลือรับประทานจริงๆเลยครับ
แหมแต่นี่แหละครับ คือหลักฐานของความมานะ มุ่งมั่น
เพราะลุงต้องใช้ขี่ไปทำงานและไปกลับหาลูกมามากกว่า แปด ปีแล้วครับ
อยากรู้จริงๆครับ ว่ามหาชนกับทางรายการ
จะให้ราคาจำนำสักเท่าไหร่กัน
และนี่คือของที่ลุงไทยนำมาจำนำครับ

นี่ ศึกหนักมาก
ตรงนี้ก็แตกตรงนี้ก็หลุดตรงนี้ก็บินอะไรไปเรื่อยเลยนี่นี่ดูดิ
ใช้มากี่ปีแล้วดีกว่า แปดปีครับผม

ผมซื้อตอนนั้น สามพัน ครับผม

ไปดูกันค่ะว่าราคามหาชนอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ
ล้อพับสแตนเลสตีให้ว่าถ้าเป็นรับจำนำ

จักรยานก็ค่อนข้างที่จะเก่านะครับ
แต่ว่าผมให้คะแนนที่มันพับได้ครับ

ให้ราคาเจ็ดร้อยก็ดีแล้วโอเค
มีหลายราคานะ

เออคิดว่าลุงจะได้จำนำสักเท่าไหร่
ขอสักพันห้าครับผม พันห้า เออ
และราคามหาชนของจักรยานคันนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสา
สิบบาทค่ะ ไม่น้อยนะ ไม่น้อยนะ
แต่จักรยานคันนี้นะคุณมันเป็นจักรยานพับได้
แล้วเป็นเป็นภานะที่ลุงอุทัยเนี่ยเขาใช้ทำมาหากิน

มารายการเราทั้งทีมันไม่ได้เท่านี้
มันต้องได้มากกว่านี้
นั้นเชิญลุงอุทัยประจำที่ครับ

ตอนนี้นะคุณผู้ชมนะที่อยู่ข้างผมนี่นะครับ
นี่ก็คือจักรยานที่คุณลุงอุทัย

และยังเป็นภานะที่แบบว่าพาลุงอุทัยเนี่ยไปหารายได้
เพื่อเลี้ยงตัวเองแล้วก็เลี้ยงครอบครัว

เพราะฉะนั้นมันมีคุณค่าทางจิตใจมาก

และราคาจำนำในวันนี้อยู่ที่
อยู่ที่เท่าไหร่คะ โอ้ย
มหาชนให้ไป หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ บาท โอ้ยน้อย
ไปนะ ดูสิ จักรยานคันนี้อยู่ที่ อยู่ที่

มาจำนำกับเกมรับจำนำเป็นไง

ถ้าลุงอุทัยพอใจในราคานี้แล้วนะครับ

ลุงไทยรับเงินจากทางรายการไปก่อนเลยนะคะ

ร้อยบาท นะแล้วแถมช่วงหน้านะคะ
คุณลุงยังสามารถไถ่จักรยานคันนี้กลับไป

แค่ตอบคำถามง่ายๆแค่นั้นเองนะคะใช่

สวยสองห้าสองสามมาปีเกิด

แต่เกิด กลับเข้าสู่ช่วงที่สอง
ของรายการเกมรับจำนำแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วนี่ก็คือช่วงไทยของ

ผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืน

โดยเราจะมีคำถามไถ่ของทั้งหมด

ถือว่าไถ่ของสำเร็จ
รับของรางวัลกลับบ้านไปเลย
และรับเงินรางวัลข้อละ ห้าพัน บาท

เราต้องบอกว่าช่วงที่แล้วนะคะคุณลุงนะ

คุณลุงตอนนี้นะยิ้มได้เลยนะ

คุณลุงน่ารักมาก น่ารัก

อย่าช้าอยู่ใยถึงเวลาไถ่ของ
ที่ข้างรถของลุง เราจำได้ ค่ะ
เราจะเห็นว่าลุงเขียนนู่นเขียนนี่ไว้เต็มเลยคำคมก็มี
ธรรมะก็มาแล้ว ก็นี่ไง ใช่
รับปรึกษาคนอกหัก

ปฏิบัติตัวแบบไหนที่หายจากอกหัก

ผมขอเป็นคนที่สิบหกได้ไหมครับ

ผมอยากปรึกษาเรื่องหัวใจบ้างครับลุงได้ไหมครับ
กินกาแฟแล้วใจมันสั่นเหลือเกินเลยตอนนี้

เราก็กินน้ำเปล่าเข้าไปแทนกาแฟให้มันชดเชยกัน
กิน กาแฟเยอะก็กินน้ำเข้าไปสิ ยอม
พี่เอนี่ ถ้าผมจะใช้คำนี้เรียกเขาคงจะไม่ผิดนะ

ซีรานีเนี่ยเป็นเจ้าของคอลัมน์ตอบจดหมาย
ผู้ที่ขี้คลายปัญหารักในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

ลุงจ๋า มาเข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่หนึ่ง

ภาพใดคือเจ้าของนามปากกาสิรานี

ข้อที่สองภาพที่สองครับ

เชื่อว่าหลายคนไม่รู้จักว่าหน้าตาแกเป็นยังไง

ไม่ไม่ทราบด้วยนะว่าศิลานีเนี่ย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
คนเยอะอะ โอเค คุณลุงตอบว่า

ตอบมาแล้วว่าเป็นภาพที่สองค่ะ

ซึ่งก็คือคุณถนอมอัครเสรณีนะครับ

สามารถรับฟังและวิเคราะห์ปัญหาของคนที่มีความทุกข์

เรียกได้ว่าเป็นคอรัมนิสต์ระดับตำนานในเมืองไทย
นี่ก็คือเครือญาติของพ่อเปี๊ยก

ท่านเป็นคุณอาของพ่อเปี๊ยกอีกทีหนึ่ง
ตอบถูกไปแล้วหนึ่งข้อนะ
รับเงินรางวัลไปก่อนห้าพัน
ต่อไปนี้มาสู่คำถามไถ่ของข้อที่สองครับ
เมื่อกี้เราคุยกันไปเรื่องปัญหาอกหักด้านความรักไปแล้วเนาะ
แต่เราอาจจะเคยได้ยินอีกอย่างหนึ่ง

โดนเขาหักอกมาใบบัวบกไหมล่ะจ๊ะเธอ

คลอโรฟิลในสารอาหารตัวนี้ครับ

ใช่เขาบอกว่าใบบัวบกมีสรรพคุณช่วยลดอาการช้ำใน

แต่ว่าคนชอบพูดติดตลกกันไง

เพราะฉะนั้นเข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สองถามว่า
หากดื่มน้ำใบบัวบกมากเกินไปจะส่งผลอย่างไร
ข้อที่หนึ่งนอนไม่หลับกระสับกระส่าย
ข้อที่สองชาตามแขนขา

ว่าไงเกอ

ก็มาจากผล ใบบัวบกนี่แหละเราทานมาก ผมว่าไม่ใช่นะชาตามแข้งตามขาเนี่ย เป็นไปได้เพราะเรากินมากเกินไป เหรอ
แต่ว่าคำถามยาวคำตอบต้องยาวตาม ผมว่าข้อหนึ่ง เกี่ยวไหมเนี่ย อันนี้คือวิธีวิเคราะห์เหรอ ถ้างั้นขออนุญาตถามนะถามเล่นๆระหว่างไข่กับไก่

ข้อสองชาตามแขนตามขาค่ะ
ข้อสองเป็นคำตอบที่
เหตุผลของลุงอุทัยแต่ละอย่าง
ทำเอาพิธีกรของเรางงตึบกันไปเลยทีเดียวครับ
วิเคราะห์อีกอย่าง แต่ไปตอบอีกอย่างนึงแน่

จะไถ่จักรยานคู่ชีพได้สำเร็จ
มาครับมาเอาใจช่วยคุณลุงกัน

ถูกครับ
ใบบัวบกเขาจะมีฤทธิ์เย็นเป็นยาเย็นนะฮะ
หากทานมากเกินไปมันจะเกิดอาการ

จึงควรดื่มแต่พอเหมาะกับร่างกายเท่านั้น
ตอบคำถามไปแล้วนะคะสองข้อ

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามครับ
ลุงครับเชื่อเรื่องทะเบียนรถไหม

ต้องไปเลือกให้มันถูกโฉลก เออต้อง

เลขต้องบวกกันได้เท่าไหร่อะไรแบบนี้

สอง สาม ก็สวยมันอ่านว่าสวยไง
สวยสองห้าสองสามมาปีเกิด

คือสวยมาตั้งแต่เกิด นะ อ้าวจะบอกว่าทะเบียนสวยๆมันไม่ได้แบบ

ก็คือเข้าร่วมประมูลเลขทะเบียนรถมงคล
ซึ่งพี่มันก็ไม่ใช่ราคาเบาๆนะ
มันแพงนะแต่ว่าคนเขาเป็นเป็นความเชื่อ

เข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่สามถามว่า
ทะเบียนรถที่มีราคาประมูลสูงสุดในประเทศไทยคือทะเบียนใด
ข้อที่หนึ่ง แปดกกแปดแปดแปดแปด

เลขมากอะต้องแพงกับเลขน้อย

ดูหรอกจ้ะฉันคนบ้านนอก

โอเคตอบมาแล้วนะคะ

กไก่กไก่แปดแปดแปดแปดค่ะ

ผมก็เพิ่งเคยได้ยินนะเนี่ย
แต่ทฤษฎีของลุงอุทัยนี่ก็น่าคิดนะครับ
จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่
มาลุ้นกันครับ

รวยเก้าเก้าไม่มีหรอก รวยเก้าเก้าไม่มี ไม่อยาก แป

กไก่กไก่แปดแปดแปดแปดนะครับ
มีราคาประมูลอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดหนึ่ง ล้านบาทนะครับ

อันดับที่สองคือทะเบียนหนึ่งกไก่กไก่หนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะ
ราคาประมูลอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านบาท
ส่วนอันดับที่สามก็คือทะเบียนนี้แหละค่ะ
รอเรือวอแหวนยอยักษ์
ราคาประมูลอยู่ที่ สิบแปดล้านห้าแสนบาท

สรุปเลยนะคะคุณลุงนะตอบคำถามสามข้อ
ตอบถูกไปสามข้อได้เงินสะสม
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โอ้ยตายแล้ว
เลยครับเข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สี่ครับ
ค่ะ นี่ลุงอยู่โคราชมากี่ปีแล้วจ๊ะ

รู้กันอยู่นะว่าโคราชเราใหญ่มากเลยนะ

เข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่สี่ถามว่า
นครราชศรีมามีอำเภอที่มีชื่อคำว่าโนนกี่อำเภอ
ข้อที่หนึ่ง สามอำเภอ ข้อที่สอง สี่อำเภอครับ

คุณลุงถ้าข้อนี้ถูกนะคุณลุงได้เต็มๆเลยนะ
องหมื่น บาทนะ ใจเดียวกันไหมเชียว ใจ

จัดไปเด้ อ่า เอาตอบว่า ข้อหนึ่งครับผมสามโนน

เมื่อเพื่อนเนช่วยวิเคราะห์มาสักขนาดนี้
เพื่อนไทยก็จัดให้ไปเลยเสียว

และคว้าเงินรางวัลสองหมื่นบาทไปได้หรือไม่
มาลุ้นกันต่อเด้อพี่น้อง

นี่นะฮะมีชื่อคำว่าโนนสามอำเภอด้วยกัน
นั่นก็คือโนนสูง

หัวถ้าอยู่โคราชตอบสีโน้นจะตาย
วันนี้นะคะคุณลุงตอบคำถามสี่ข้อ
ตอบถูกหมดทั้งสี่ข้อเลยนะคะ
รับเงินรางวัลไปเลย สองหมื่น บาท

ยังไม่พอเพราะว่ารายการเราอยากจะแจกอีกคุณลุงขา
ช่วงหน้านะ คุณลุงจะต้องเล่นเกมให้สำเร็จ
ถ้าสำเร็จเงินรางวัล สองหมื่น คุณลุงนะ

เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะอีกแป๊บเดียวค่ะ

มันสำคัญมากเลยใช่ไหมฮะขอยืมเพื่อน
ทำได้หรือไม่ได้ครับ

สู่ช่วงสุดท้ายของรายการเกมรับจำนำนะฮะคุณผู้ชม

คุณลุงเนี่ยก็ได้สะสมเงินรางวัลไปแล้ว สองหมื่น บาท
แต่เผอิญว่าช่วงนี้คุณลุงขา

ถ้าคุณลุงสามารถเล่นเกมสำเร็จนะ

จะเพิ่มเท่าตัวเป็น สี่หมื่น บาทเลย ยังไม่ ครับ

แล้วเกมนี้มันจะถนัดไหมเนี่ยคุณลุงถนัดป่ะ?
น่ะสิถามตรงเลยลูกผู้ชาย

เกมอะไรไปดูดีกว่ากติกาเป็นยังไงไม่รู้

และตัวจำนำวันนี้จะนำโชคด้วยเกม
สปาเกตตีพี่ขอเสียบ
เกมนี้ผู้จำนำจะต้องอาศัยความแม่นยำ
และความนิ่งในการเสียบ
โดยการใช้ปากคาบเส้นสปาเกตตี้

จำนวน แปด ชิ้น ภายในเวลา หนึ่งร้อย วินาที
หากทำสำเร็จเราจะเบิ้ลเงินรางวัลให้อีกหนึ่งเท่า
เอาไปเลย

แกเมื่อกี้แกกระซิบหนูบอกว่าทำไงดีอะ

เขาจะพกมา เผื่อเขาจะพกมา ซึ่งอัน
ล้อเล่นนะครับ จริงๆนะแต่อันนี้ไม่

เม้มได้แล้วก็นะสมาธิดีเท่านั้นเอง

สองแล้วโอ้ยเก่งอะ

โอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮ
โอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮ

โอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮ
โอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮ

โอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮ

เออมาเลย

แหละ เออ

เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว
สามแล้วสามแล้วลูกมา

ลงลง

นั่นแหละ

โอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮ

เดี๋ยวนั่นเออ
โอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮ
ว้าวว้าวว้าว สามสามสาม

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
โอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮ
เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว
สุดยอด

ทำได้แล้วแปดชิ้นใช่ไหม

แต่มันมีเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยสิครับ
วินาที ต้องมาลุ้นกันว่า ใช่
อุทัยทำได้หรือไม่ได้ครับ
เริ่มต้นแบบชิวๆแล้วแท้ๆ
แต่ไปตกม้าตายเสียเวลากับชิ้นที่สามซะเยอะ
ก็มัวแต่สอยเข้าสอยออกจนต้องเปลี่ยนมุม
ถึงชิ้นที่เหลือจะผ่านไปได้ด้วยดี
แต่จะอยู่ใน หนึ่งร้อย วินาทีหรือไม่
มาเอาใจช่วยคุณลุงกันครับ

นิดเดียวเองอะ นิดเดียวจริงๆนะ
ถึงแม้ว่าวันนี้นะคะจะทำไม่สำเร็จนะคะ

เพราะว่าเรามีเงินสะสมอยู่แล้วตั้งแต่ตอนแรกเนาะ

รวมกับเงินจำนำตอนแรกเลยนะคะ
อีก ห้าพันสามร้อย บาทวันนี้นะ
คุณลุงรับไป สองหมื่นห้า
พันสามร้อย บาท และที่สำคัญคือไถ่ ของสำเร็ จ ไถ่ ของ สำเร็จ
รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาร่วมรายการในวันนี้

ก็เป็นบุญของของของกับผมที่เกิดมา

ก
ຂອບໃຈ ครับ
อุทัยพวกเราทุกคนนะครับรักลุงนะ

ขอบคุณที่มาร่วมรายการในวันนี้นะครับคุณพระคุ้มครองครับ

ครับ สิงเสน่ห์ด้วยครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับลุง
เห็นรอยยิ้มของคุณลุงไปแล้วนะคะ แต่ต้องบอกว่าวันนี้มีช่วงที่คนทางบ้านรอคอยจริง ๆ นะ
จริงแม่เบ้น เนาะเพราะว่าเรามีชาวจำนำนะคะ ที่ทางรายการของเราเนี่ยนะคะ
อยากจะไปช่วยไถ่ของให้ในช่วงไถ่ของจำนำให้คนทางบ้าน
วันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีไปชมค่ะ
ชาวจำนำที่ทางรายการไปไถ่ของให้ในวันนี้ได้แก่ คุณวราพรจากจังหวัดสระบุรี
ป่วยเป็นโรคมะเร็งระยะที่สามซึ่งต้องใช้เงินในการเดินทางไปหาหมอ
คุณวราพรเลยนำเอาแหวนพระไปจำนำไว้ในราคา สองพันสามร้อย บาท
ทางรายการขออาสาไถ่แหวนให้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณวราพร
ขอให้แข็งแรงขึ้นนะครับ
ค่ะหนูขอขอบคุณรายการเกมรับจำนำนะคะ ที่ช่วยถ่ายถอนอาแหวนให้หนูนะคะ
นี่นะคะ หนูไปถ่ายมาแล้ว ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เชิญเลยครับทุกคนหากอยากให้เราถ่ายของที่ติดจำนำให้ฟรีแบบนี้
ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยจริงนะจากใจเลยนะ
คุณผู้ชมครับอย่าลืมนะฮะรายการเกมรับจำนำของเรานะครับ
พร้อมที่จะเป็นที่พึ่งให้กับคุณผู้ชม
คุณสามารถเอาของอะไรมาจำนำกับเราก็ได้นะครับ
และรับเงินจำนำในราคาสุดพิเศษแบบนี้เราพร้อมที่จะให้คุณเสมอครับ

เปิดทำการทุกวันอาทิตย์เวลา หกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ
แต่วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมเอเชยามิชัยและน้องเบ้นพรชิตาลาไปก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ผู้จำนำของเราวันนี้นะ โดนหลอกเป็นเมียน้อยมา สิบเอ็ด ปี
อยู่ก็มีผู้หญิงมาที่บ้านอ้างตัวว่าเป็นเมีย
เมียเขาก็ถามว่าเลือกใครระหว่างฉันกับอีเมียน้อย
เขาเขาเลือกเมียใหญ่ จุกในอก อืม พูดไม่ออกเลยอะ
ของที่เอามาจำนำกับทางรายการในวันนี้คือ
เสื้อที่สามีซื้อให้ในวันเกิดค่ะ

สวัสดีครับ